คือดีก็ต้องชมอะไม่ดีก็ต้อง ก็ต้องโดนถูกวิจารณ์อ่า อ่าอ่า
ซึ่งผมก็ก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนเหมือนกัน
จะพยายามเรียกฟอร์มในในในลีกให้ได้
ให้ได้ต่อเนื่องยิงให้สม่ำเสมอให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยเพื่อจะได้กลับไปตรงนั้น สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรทุกวัน
พฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ และก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตครับ ครั้งนี้ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากที่สามารถพลิกสถานการณ์
ที่เปิดซีซั่นในพรีเมอร์ลีกอังกฤษด้วยการแพ้ สอง เกมติด แล้วก็ระเบิดฟอร์ม

ผมก็เลยเชิญแฟนบอลทีมปีศาจแดง
เชื่อเลยว่าคนไทยที่แม้จะอยู่นอกวงการฟุตบอล

นั่นก็คือรีซอร์ธีรเทพวิโนไทย

ซึ่งลีซอร์เองก็เป็นหนึ่งในแฟนบอลผีแดง
ที่มักจะออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดีย

ก็ยังมีเรื่องการเป็นนักเตะอาชีพในวัย สามสิบเจ็ด ปี
ที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุด
พร้อมกับเป้าหมายยิงให้ครบ หนึ่งร้อย ลูกในลีกสูงสุดนะครับ

พิสูจน์ตัวเองเพื่อโอกาสในการกลับไปติดทีมชาติไทยอีกสักครั้งหนึ่ง
ไม่รอช้าครับ พูดคุยกับเขาดีกว่า
ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ เอาเรื่องแมนยูดีกว่า ไม่รู้ว่าช่วงที่เราคุยกันตอนนี้มันจะเป็นไงบ้าง แต่ว่าณ ตอนเนี้ยที่เรากำลังคุยกันเนี่ย โคตร happy เลยว่ะซอ ครับผมใช่ ครับผม คือกำลังดีมาก สี่ นัดติดนะตอนนี้นะที่สัมภาษณ์กันอยู่นะตอนตอนนี้คือ สี่ นัดติด ก็โมเมนตัมกำลังมาฟุตบอลของแมน เออ อ่า
จำเป็นต้องสวยงามมาก เอาผลการแข่งขันก่อน เพราะผล ยังไม่ค่อยสวยหรอก คือบอลมันยังยังไม่ใช่สไตล์เทนฮากอะผมเอาง่ายๆคือยังไม่ใช่ สไตล์ที่เทนฮากต้องการเอาเหรอ ไม่เท่าที่ดูมันยังไม่สวยใช่ไหม อืม
คือมันมีช่วง pre-season เนี่ยเราเห็นสไตล์เขาแบบหนึ่ง
แล้วพอมาเป็นสองนัดแรกที่แพ้ไปเนี่ย

แล้วพอกลับมาเริ่มชนะพวกลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยนะ
ตอนนั้นก็คือ ก็โดนลิเวอร์พูลกดยับเลย
แต่ว่า ได้สวนได้โต้แล้วก็ได้ประตูอะไรเงี้ย อ่า
แต่ว่าสุดท้ายคือด้วยความเหนียว
ด้วยการป้องกันเกมรับที่เล่นด้วยกันเป็นทีม
เชฟในเกมรับดีขึ้น แล้วก็ทุกคนช่วยกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ในการที่จะเก็บบอลครองบอลต่อบอล
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้สวยงามมาก
หรือว่า เป็นรูปเป็นร่างชัดเจน
แต่ว่ามันก็มันมันไม่เสียประตู

กับการเสริมทัพเข้ามาใหม่ด้วย
แล้วก็คนที่อาจจะอยู่กันก่อน
ที่แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยแทบไม่มีใครเลยที่ไม่โดนด่าช่วงที่ผ่านมา

ครับ ผมขอพูดถึงสกอตต์แม็กโทมิเนก่อน
เพราะมันเป็นประเด็นสำหรับตัวผมตั้งแต่ตอนแรก
ผมไปเอ่ยไว้ว่าเขาไม่เหมาะกับการที่จะมาไทยลีกก็อาจจะไม่ได้เล่นเป็นสำรองอย่างเงี้ย

หลังจากที่ผมพูดไปเขาก็ผลงานดีขึ้นมาเลย
สงสัยเขาได้อ่านคอมเมนต์ผมเนี่ยเลย
ไม่ใช่คือผมก็รู้สึกว่าเออคือดีก็ต้องชมอะไม่ดีก็ต้อง ก็ต้องโดนถูกวิจารณ์อ่า อ่าอ่า
ซึ่งผมก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนเหมือนกันที่ไม่ดีก็โดนวิจารณ์ดีก็มีคนชม
แต่ว่าอย่างสกอตต์แมคโทมิเนย์ก็คือ พอเหมือนกับได้คาเซมิโร่เข้ามา
เขาก็เหมือนรู้สึกว่ากลายร่างความเป็นเทพออกมา
ในการที่จะป้องกัน ในแนวรุกของคู่ต่อสู้ในแดนกลาง อ่าอ่า
ซึ่งตอนนี้ถ้าที่ผมดูมา สาม เกม สี่ เกมที่ชนะมาแม็กโทมิเนมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะมาก
ในการที่จะ คอยสกัดกั้นอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าก็นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากได้จากเขา
ง่ายๆไม่ต้องเยอะ ไปคอย สกัดกั้นไล่สกัดแล้วก็เขี่ยบอลให้คนอื่นไปทำอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าพอเขาทำตามจ็อบได้มันก็ก็สมบูรณ์แบบ อืม
มันเปลี่ยนยังไงอะเพราะว่าอันนี้เป็นนักเตะอาชีพก็ น่าจะน่าจะรู้ดีว่าบางทีนักเตะที่แบบแน่นอนแหละมันถูกต่อว่าจากนอกสนาม ครับ
สุดท้ายถ้าโค้ชเขาจะต้องเลือก
จริงๆเนี่ยผมว่าตอนนี้ณตอนนี้ที่ยังได้เล่นอยู่
ว่าเขาผลงานดีต่อเนื่องและทีมชนะ
เหมือนกับก็ได้เครดิตไปในการในการที่อยู่กับทีมและทีมชนะ
คาเซมิโร่จริงๆผมว่าตอนนี้คือปรับตัวได้เรื่อยๆก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ผมว่าเขาก็น่าจะพร้อมที่จะลงเล่นตัวจริง แต่ว่าด้วยความที่แม็กโทมิเนยังดีอยู่
อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นด้วยผมว่าโค้ชเองก็น่าคงมีการ คอมเมนต์กับเขาเหมือนกันแหละเรื่องเรื่องที่สองนัดแรก
ที่มันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ก็คงมีการแบบให้จ็อบให้โจทย์ไปมากขึ้นหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็อาจจะ ทำให้เขาทำงานง่ายขึ้นแล้วก็แล้วก็เอ่อไม่ไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดอะไรเงี้ย เออ อืม อ่า อืม กองหลังอะลิ
โดมาติเนสตัวเล็กมากอะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาที่โอ้แฟนบอลก็งงว่าโอเคละคุณเคยใช้งานเนาะ
แต่ว่าพรีเมอร์ลีกเนี่ยฟุตบอลลูกโยนมันอันตรายมาก
แล้วตัวเล็กมันจะเล่นได้เหรอเป็นยังไงเท่าที่เราเห็นฟอร์ม
คือสำหรับตัวผมอะ ผมพูดตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วถ้าใครที่ได้คุยกับผมเรื่องเรื่องเรื่องนี้
ผมรู้สึกว่าผมผมว่าไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับสำหรับ เขานะ
การที่ตัวเล็กก็เล่นในพรีเมียร์ลีกคือมันไม่มีใคร perfect อะมองอย่างแฮร์รี่แม็กควายตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ มงสกัดอะไรสกัดอะไรได้ไหมก็ไม่ได้ ไม่ได้มากมายแต่สุด ท้ายกองหลังเนี่ยมัน อืม เออ
คือ เอ่อการสกัดกั้นเข้าสกัดที่ถูกจังหวะ การป้องกันอะอะไร ง่ายการม้า คู่กันอะไรอย่างเงี้ย อ่า การแบบคือตัดเกมอ่าน
ใช่คือผมรู้สึกว่าเขามีตรงนั้นครบความหนัก

แล้วเรื่องการหนักการเข้าสกัดแบบ หนักอืม
การ ชิงจังหวะเล่นการอะไรเงี้ย

ผมเห็นตอนนี้เขาอยู่อาแจกเขาก็ทำได้ดีเลย

เพราะว่ามันไม่ได้โยนทุกทีมไง ใน พรีเมียร์ลีกอะอืมอืมอืม
อะมันมีอย่างที่อย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็พยายามโจมตี
ซึ่งมันก็มีเป็นผลแต่มันก็ไม่ใช่ทุกทีมจะเล่นแบบนั้น
ส่วนใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทีมน้อยทีมที่จะโยนอะไรเงี้ย
มันทำให้พอเขาได้มาแล้วเหมือนเขาก็แบบเหมือนอยู่ในที่ที่เขาต้องการ
จะอยู่มันทีมมันก็ใหญ่ขึ้นจากอาแจกพอสมควรอะไร
ทำให้ผมว่าเขาก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
มันก็ทำให้ผลงานออกมาดีแล้วผมชอบภาษากายเขาในการที่จะแบบคอยกระตุ้นเพื่อน

การทำให้เห็นเป็นตัวอย่างในการที่จะวิ่งเข้าสกัดเข้าอะไรเนี่ย

แล้วยิ่งมีวารานนักเตะที่มีประสบการณ์มาคอย support

มันจะต้องอยู่ที่สองคนเนี้ย
ตอนนี้คือสองคนนี้คือตัวผู้เล่นหลักของทีมแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่สองคนนี้ว่า

หรือว่าเมื่อไหร่ที่มีเกมบอลถ้วยบอลถ้วยอะไรที่ได้เล่นเนี่ย

ถ้าเขาดีขึ้นมาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเล่น

ถ้ามันดีแล้วเนี่ยแล้วมันมันมีคู่
แล้วแม็กควายดีขึ้นมายังไงแม็กควายก็ต้องมาเล่น

คือมันเลยเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติเราในการดูบอลด้วย

กล้าที่จะ drop โรนัลโดไหม นึกออกไหม เออ พวกซุป
คือผมว่าผลงานไม่ดีก็ต้องก็ต้องตามผลงานอะ
เป็นคุณเป็นกัปตันก็จริงแต่ผลงานไม่ดีก็ต้องโดน drop

จริงๆการ drop เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าว่า ทำโทษนะ

นั่งดูก่อน แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อย ๆ แบบปรับการเล่นขึ้นมาจูนขึ้นมาอะไรเงี้ย
คือให้มันมี passion เพิ่มขึ้นหน่อย เหมือนกับ ว่าพอไม่ดีก็เล่นไม่ดีก็เล่น อืม
ทำยังไงก็ได้เล่นอย่างเงี้ยมันก็มันก็เหมือนกับมันของตายอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยจับไปนั่งก่อนให้เห็นว่าคนอื่นเขาลงไปเขาก็
ตรงไหนในมุมมองนักฟุตบอลอาชีพที่เห็นแบบ

เราไม่รู้ว่าหลังที่เราคุยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง

คิดว่าตอนนี้มันขาดตำแหน่งไหนยังไงที่ในมุมมองของซอว่าเฮ้ย

เพราะว่าตอนนี้แมนยูไม่มีใครเข้ามาเสริมใหม่แล้วในตำแหน่งของหน้าเป้า

แล้วก็การเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าอะ
เพราะว่าหน้าเป้าเนี่ยมันก็อย่างผมเล่นกองหน้าเนี่ย
หน้าที่ของมันก็คือการเก็บบอลให้ได้
การพิงกับกองหลัง หรือการ ร่วมเล่นกับเพื่อนแล้วก็การจบสกอร์

ไม่ค่อยเก่ง อ่าพอไปอยู่ข้างในในพื้นที่ที่คนเยอะอ๋อ
มีเซนเตอร์สองคนกองหลังสี่เนี่ยแล้วศูนย์หน้าคนเดียวอย่างเงี้ย
ถ้าเขาไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันมีพื้นที่เขาได้เล่นเขาเจอแค่หนึ่งหนึ่ง
แต่พอมาข้างในปุ๊บมันมีสองคนสองต่อหนึ่งบางทีมีสามอะไรเงี้ย
ซึ่งมันทำให้พื้นที่ในการเล่นของเขามันมันน้อยไป
แต่ถามว่าที่ผ่านมาเขาก็ยิงได้อันนี้ใช่
แต่ผมก็มองว่า ถ้าจะคนที่เล่นเหมาะจริงๆอะก็ควรจะเป็นโรนัลโดมาอยู่ก่อน
แต่ตอนนี้ก็คืออาจจะด้วยเครดิตที่เขาได้ในการชนะต่อเนื่อง
แล้วก็การยิงประตูต่อเนื่องด้วยอะไรเงี้ย
โรนัลโดก็อาจจะขาดช่วง pre-season ที่ไม่ได้ซ้อมไป
ร่างกายอาจจะยังไม่ได้กลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ก็อาจจะต้องรอก่อนแต่ว่าผมว่าตอนนี้ก็คือ
ด้วยสภาพทีมที่มันชนะต่อเนื่องตอนนี้

หมายถึงว่าตัวผู้เล่นเนี่ยชุดเดิมชุดนี้เล่นได้
แต่ว่าวิธีการเล่นก็อาจจะต้องแบบเหนียวแน่นกว่านี้หน่อย
เรื่องการแบบครอบครองบอลอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดที่ เจออาร์เซนอลเนี่ยชนะก็จริง อืม
แต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ย อาร์เซนอลครองบอล ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ

เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบ ถ้าไปเจอทีม
ช่วงจังหวะที่เป็นทีมที่จะมีคุณภาพกว่านี้จริงๆ
ที่เขาจบสกอร์ได้เนี่ยคราวนี้คือตายเลยนะ
เพราะฉะนั้นต้องเอาบอลไว้กับตัวให้ได้มากหน่อยอะไรเงี้ย
ค่อยๆทำไม่ต้องเร่งเสียมากอะไรเงี้ย
คิดว่าหมดเวรหมดกรรมยังแฟนแมนยูเนี่ย

ผมว่าก็โอ เคแล้ว แล้วก็ เล่นแบบที่แบบว่าเออให้มันจะเชียร์หน่อย

พอไหมสักประมาณสิบปีพอแล้ว

จะ สิบปี สิบปีแล้วเนี่ย พอแล้ว เออใช่อะดิแป๊บเดียว

ก็ผลงานในไทยลีกตอนนี้เท่าไหร่นะ

ครับ ครับผม เก้าสิบเอ็ด

ด้วยโอกาสลงสนามในซีซั่นนี้เป็นยังไงบ้างครับซอ
ก็ซีซั่นนี้อาจจะเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้เล่นสำรองก่อน

นุกอะคือบุกก่อนเลยอะใส่ก่อนเลยได้ก็ได้อะไรเงี้ย
คือไม่ไม่ไม่มารอแบบ รับลอตโต้แล้วอะไรเงี้ย
ข้างบนก็จะใช้แบบผู้เล่นเหมือนอาจจะต่างชาติเลยสามคนข้างบนอะไรเงี้ยครับ
ก็บุกเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็เราก็ไม่มีปัญหา
ซึ่งเราก็เข้าใจว่าเรื่องอาจจะอายุอนามด้วยอะไรด้วยต่าง
มันก็อาจจะต้องแบบตอนนี้อาจจะรอเป็นตัวเปลี่ยนก่อนอะไรเงี้ย
หรือถ้าสุดท้ายครับถ้าตัวที่เล่นก่อนไม่ได้แล้วเราผลงานได้
ก็อาจจะต้องกลับไปเป็นตัวจริงได้ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็
เทโรก็จะเป็นแบบนี้คือต้องการที่จะเปิดเกมรุกใส่คู่ต่อสู้

ไม่ค่อยได้ถามคนอายุแบบหลักสามสิบกว่าเนอะ
ปกติเวลาถามวัยขนาดนี้คือก็แทบจะเลิกกันหมดแล้ว

ถามจริงในมุมมองตั้งแต่อายุแบบเนี่ยตั้งแต่เป็นดาวรุ่งจนยี่สิบกว่า
ถึงแบบขั้นพีคจนวันนี้โอเคด้วยอายุอาจจะถูกมองว่ามันดาวน์ลงไป

ใช่ใช่เราก็รู้สึกได้เลยว่าการที่เราหรือการที่จะเล่นวิธีการเล่นมันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
จะไปเลี้ยงกระชากเหมือนสมัยก่อนก็ก็อาจจะน้อยลงแล้ว
ก็ต้องเลือกจังหวะเล่นด้วยอายุเรามากขึ้น
ความคล่องตัวมันก็จะน้อยลง อันนี้เป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ความเร็วก็อาจจะลดลงด้วยอะไรเงี้ย
ซึ่งก็เราก็ต้องไปหาวิธีการเล่นจังหวะอื่นๆแทนอะไรเงี้ย
มันก็ก็มีมีมีแบบจังหวะที่มันเปลี่ยนไป

มันเขายังคงฟิตอยู่เหมือนเดิมในการที่จะเล่น

แล้วก็เป็นคนที่ ฝึกซ้อมตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ทั้งในนอกนอกนอกการฝึกซ้อมแล้วก็ในการฝึกซ้อมของของทีมกับของตัวเอง
สุดท้ายเนี่ยฟุตบอลหรือกีฬาทุกประเภทเนี่ย

ครับถ้าความฟิตคุณดีเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ได้

คิดว่ามันจะเราจะไปถึงนั้นไหมทำลายสถิติ

เราก็จะเราก็พยายามเราก็จะตอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าเราเราเกิดมากับฟุตบอลอะเราก็อยากจะอยู่ฟุตบอลให้ได้นานที่สุดอะไรเงี้ย
เรายังมองไม่ออกว่าภาพที่เราจะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราทำอะไรแต่โอเคเราจะมีงานอื่นที่คู่กันไปด้วยข้างๆ อะเตรียมไปละ
ธุรกงธุรกิจอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายเรา ยังไม่ได้คิดที่จะทิ้งฟุตบอลเลย อืม
เรายังมีความสุขทุกครั้ง การซ้อม pre-season เหนื่อยๆโหดๆวิ่งวิ่ง
เรายังรู้สึกว่า มันก็ยังสนุกอะ มันก็เป็น passion มันเป็นแบบเหมือนสิ่ง challenge ตัวเองเรา
กับทีมชาติล่ะเพื่อนซีอย่างดัสกรตอนเลิกเนี่ยก็คือมันก็จะเหมือนเป็น testimonial match
เรายังไม่ได้ประกาศเลิกถูกไหมซึ่งประเด็นมันก็คือว่ ครับ
การประกาศเลิกเนี่ยมันก็พูดกันได้แหละ

ก็ยัง คิดนะ คืออย่าง ที่ผมบอกผมคิดตลอด ทีมชาติสักครั้งอืม
คือสุดท้ายเนี่ยเอ่อมันไม่อยู่ที่คนคนเป็นโค้ช

หรือมีการเล่นที่มันดีต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ย
สุดท้ายไงอะผมว่าเราก็มีโอกาสที่จะกลับเข้าไปเหมือนเหมือนเดิม
ถึงจะอายุเยอะก็เถอะสุดท้ายเขาก็จะเลือกคนที่ผลงานจากในลีกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามเรียกฟอร์มในในในลีกให้ได้ให้ได้ต่อเนื่อง
ยิงให้ได้สม่ำเสมอให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ย
เพื่อที่ได้กลับไปตรงนั้นโดยที่แบบไม่ใช่เพราะเราแบบ
คนหลายคนบอกว่ามาโน่ โพลกิ้งเคยทำงานกับผมมาสนิทกัน

มันต้องเป็นผลงานที่ดีเพื่อเข้าไปตรงนั้นให้ได้
มุมมองของซอเป็นยังไงกับผลงานของทีมชาติโดยภาพรวม
และอยากให้คนไทย เชียร์ฟุตบอลไทยในช่วง เวลาแบบนี้
ที่มันก็อาจจะแบบต้องยอมรับนะมันลูกผีลูกคนในเรื่องของการบริหารจัดการด้วย
ครับผม แล้วก็เรื่องของสายเลือดใหม่ที่กำลังจะเริ่มมีการผลัดใบแล้ว
ครับ ก็ผมว่าก็อยู่จริงๆถ้าถ้ามองเรื่องของชุดใหญ่เนี่ยมันก็ก็ไม่แย่นะ
หลายเกมก็มีชนะอุ่นเครื่องก็เอาอะไรเงี้ยผลงานก็ดีอะไร
ผมก็มองว่ากับชุดใหญ่เนี่ยนะตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย
ผมว่ามันกำลังไปได้สวย
ถ้ามองถึงแบบ คุณภาพของทีม
คุณภาพตัวผู้เล่นที่ เอ่อเรามีให้เลือกใช้เยอะณตอนนี้นะอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ถือว่าก็ถือว่าโอเค
แต่ว่ามันตอนที่ผ่านมามันมีปัญหาการ
จะเป็นเรื่องทีมเยาวชน สิบเก้า ปี สิบหก ปีอะไร
ที่ที่มันยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่ว่าผมว่าก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละนะแล้วก็

สำหรับ นักเตะทีมชาติไทยที่จะ คว้าแชมป์ถ้วยนี้เอาไว้ในบ้านเราได้

แต่ผมว่า คือทุกคนก็พยายามที่จะสร้างผลงานให้ดี

แต่ว่าโดยเฉพาะกีฬาเนี่ยมันกำลังใจจากบุคคลที่อยู่ข้างหลัง
ที่จะทำให้ support ผมว่ามันมันสำคัญ
ก็อยากให้ให้ให้กำลังใจกันเยอะ